เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
พ่อแล้วก็ลูกอีกสองคนเสียชีวิตอยู่ในบ่อบาดานค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเพราะว่าพ่อเนี่ยก็ลงไปจะไปซ่อมแซมบ่อ
คือจริงลูกคนเล็กลงไปก่อน
หลังจากนั้นก็หมดสติเอาลูกคนโตแล้วก็พ่อกระโดดตามไปช่วย
ช่วงนี้ข่าวแบบนี้เยอะเหมือนกันนะฮะลงไปซ่อมท่อลงไปเปิดท่อ
อะไรนะครับปรากฏว่าเสียชีวิตภายในท่อ
ก็กลายมาเป็นสามศพที่เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดเมื่อวานนี้ที่กลางทุ่งนา
บ้านนาทิกตำบลบ้านเป้าอำเภอกเกษตรสมบูรณ์ที่ชัยภูมิ
ทีนี้หน่วยกู้ภัยสว่างคุณธรรมชัยภูมิ
แล้วก็กู้ภัยฮุกสามหนึ่ง สี่สิบกว่าคนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันเอาเครื่องมือเอาอุปกรณ์ต่าง
เครื่องช่วยหัวเครื่องช่วยหายใจในที่อับอากาศเนี่ยต้องโรยตัวลงไปนะ
บ่อนี้ที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าเนี่ยค่ะมันเป็นบ่อบาดาน
กว้างเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งแต่มันลึกมากคุณผู้ชม
ลึกสิบสามเมตรลงไปเพื่อที่จะเอาร่างของผู้เป็นพ่อ
คือนายบุญเติมบัวทองอายุ ห้าสิบหก ปีเนี่ยขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นก็ตามด้วยลูกชายคนโต คือนายเจริญชาติบัวทองอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ส่วนลูกชายอีกคนนึงเป็นลูกชายคนเล็ก
คือนายปรีชาบัวทองจมอยู่ที่ก้นบ่อ
แล้วตรงนั้นนะคะน้ำลึกสามเมตร
ให้เหลือน้อยที่สุดก่อนแล้วก็โรยตัวลงไป
นำศพของนายปรีชาที่เป็นลูกชาย
คนเล็กขึ้นมาได้เป็นรายสุดท้าย
แล้วดูสิคะด้วยความที่ปากบ่อมันกว้างแค่เมตรเดียว
อันนี้เป็นจังหวะที่นำศพขึ้นมาเห็นไหม
คือเจ้าหน้าที่เขาใช้เวลาทั้งหมดแปดชั่วโมงกว่านะคะ
เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ลงไปช่วย
ฝนก็ตกลงมาหนักเหมือนกัน มันก็กลายเป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือ ครับ
ทีนี้ภรรยาแล้วก็แม่ผู้เสียชีวิต คือนางทองอินบัวทองอายุ ห้าสิบหก ปี
เล่าให้ฟังคนนี้แหละค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ทั้งพ่อแล้วก็ลูกก็ออกมาจะมาซ่อมบ่อบาดาน
คือยังไม่เห็นนะว่าทั้งลูกทั้งพ่อเนี่ยกลับมาเห็นหายกันไปนานแล้ว
ตัวเธอเนี่ยก็เลยออกตามหาเดินมาเรื่อยค่ะเดินมาดูที่บ่อบาดาน
ตอนแรกก็ถามหาชาวบ้านนะชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าครอบครัวนี้หายไปไหนนะใช่
ใช่ค่ะพยายามถามเธอเธอเธอเจอสามีฉันไหมเจอลูกฉันไหม
ทุกคนสายหัวแต่พอนางทองอินเนี่ยเดินมาถึงบ่อบาดาน
แล้วก็ยกเชือกขึ้นมาดูก็เจอสองพ่อลูกเนี่ย
คือเหมือนกับลักษณะกอดกันจมน้ำเสียชีวิตอยู่ที่บ่อบาดาน
ทีนี้ตอนที่นางทองอินเห็นเนี่ยเห็นแค่ลูกชายคนโตกับสามี
ตอนนั้นก็เลยยังรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วคนเล็กล่ะ
คงลงไปซ่อมบ่อบาดานเป็นคนแรกแล้วหมดสติแน่เลย
พ่อกับลูกชายคนโตก็เลยลงไปช่วย
สุดท้ายทั้งสามคนคือขาดอากาศหายใจนะคะ
อยู่ที่ก้นบ่อเสียชีวิตตอนนั้นนางทองอินก็
โอ้โหตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยนำศพทั้งลูกชายทั้งสองคน
รวมถึงสามีขึ้นมาได้เนี่ยดูสิยกมือไหว้เจ้าหน้าที่
ห่มร้องไห้ก็ขอบคุณนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่ช่วยนำศพของสามพ่อลูกขึ้นมาจากก้นบ่อได้
บ่อนี้มีความลึกมากนะครับเพราะว่าปากบ่อกว้างแค่หนึ่งเมตรเอง
แต่ลึกลงไปถึงสิบสามเมตรนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่ต้องวางแผนในการลงไปช่วย
เพราะว่าไม่งั้นเจ้าหน้าที่ก็จะไม่ปลอดภัยเช่นเดียวกันนะฮะ